คุณผู้ชมที่ร้อยเอ็ดเหมือนกันมีผู้ชายคนนึงค่ะเกิดอาการหลอนนะคะแล้วก็คลุมคลั่งเอาหนังสติ๊กอะค่ะไปยิงใส่บ้านชาวบ้านก็ไปทั่วเลย กระจกบ้านเขาแตกกันโอ้โหชาวบ้านก็ต้องรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาควบคุมตัวนะคะเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์กันหน่อยอืม
เห็นเต็มๆยิงหนังสติ๊กใส่บ้านชาวบ้านเขา เนี่ยกระจกเขาแตก ชาวบ้านเขาหวาดผวาเขาก็กลัวจะได้รับอันตรายแล้วเนี่ยค่ะ เดินไปเดินมาอยู่แบบเนี้ยคลุ้มคลั่งอยู่แบบเนี้ย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านฝางหมู่หนึ่ง เสียงดังเลยนี่ อืม ทำทำไม ก่อน อืม
ตำบลบ้านฝางอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไป
ที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะคะ ก็ไปคุยกับเจ้าของบ้านที่เขาถ่ายคลิปคลิปนี้ค่ะ
คุณผู้ชมนายอุทิศแก้วงามเขาเล่าให้ฟังว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยนะ
ที่มายิงหนังสติ๊กใส่บ้านเนี่ยนะคือยิงใส่ประตูใส่หน้าต่างใส่กระจก
บ้านคนเสียหายไปห้าหลังนะคะดูสิคะเนี่ยกระจกเขาแตกแบบเนี้ย
ผู้เสียหายบอกว่าคนก่อเหตุคือนายสรายุทธศรีหา มาศอายุยี่สิบ อืม
บ้านก็อยู่เยื้องกันนี่แหละ
แล้วที่เอาหนังสติ๊กไปยิงบ้านชาวบ้านเขาเนี่ยนะคือเมายาเสพติดค่ะหลอนยาเสพติดค่ะ
ไม่ใช่แค่ยิงหนังสติ๊กใส่นะคะเคยเอาของไปคว่างใส่อะ
เอาของคุยเครื่องไปคว่างใส่บ้านชาวบ้านบ่อยมากแล้วล่าสุดเนี่ยเป็นหนังสติ๊ก
คือบ้านของผู้เสียหายเขาบอกว่าไม่เคยมีเรื่องมีราวอะไรมาก่อนจริงนะ
ไม่เคยทะเลาะอะไรกับเขาเลยนะเขาก็อยู่ดีดีมาเกาะเหตุแบบเนี้ย
พอซ่อมบ้านเสร็จเนี่ยก็กลัวว่าเดี๋ยวเขาจะมาก่อเหตุซ้ำอีกหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาบอกว่าอีกหน่อยมันอาจจะไม่ใช่แค่ทรัพย์สินเสียหายกระจกแตก
คนจะได้รับอันตรายกันหรือเปล่าอืมคือเคยไปแจ้งความกันแล้วนะคะ
แจ้งตำรวจกันแล้วตำรวจก็มาตรวจสอบแต่ตอนที่ตำรวจมาในคราวก่อนก่อนอะ
ไม่เจอตัวคนก่อเหตุแล้วตำรวจก็กลับไป
พอตำรวจกลับไปมาก่อเหตุอีกเป็นแบบนี้
แล้วกลายเป็นว่าอาฆาตแขนว่าใครบ้านหลังไหนคนไหนไปแจ้งตำรวจ
คุณยังแค้นเขาอีก ไปแค้นเขาค่ะ
โดยเฉพาะนายอุทิศนะคะคนที่เขาถ่ายคลิปแล้วเขาก็ให้ข้อมูลกับเราอะนะเขาบอกว่าโอ้โห
กลัวจะโดนอีกกลัวจะมาก่อเหตุซ้ำอีก ผู้ชายคนนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ยค่ะอืม
เคยโดนจับคดียาเสพติดมาแล้วนะคะ แต่ปัญหา
เป็นแบบนี้แล้วเสพจนหลอนหลอนถึงขั้นเคยขู่ฆ่าคนในบ้าน
พ่อกับแม่เขาย้ายหนีไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ

สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านบ้านหลังอื่นเขา

ก็มีแค่เนี่ยบ้านเสียหายแต่ชาวบ้านเขาบอกว่า
ปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้แล้วค่ะ
ที่อยู่ข้างในอัดอั้นตันใจก็เลยระเบิดออก เลยอยากเฮ็ด แม่ นั่นล่ะจั่งซั้นประมาณนั้นเพราะว่าเราก็เจาะจงแต่เฮียนเดียว เป็นหยังคือเจาะจงเฮียนเดียว อันนี้ก็บ่ฮู้สาเหตุมันเขามันก็อยู่ในใจเขา เพราะว่าพวกนี้มันเสพเขามามันเมามากมันอยู่ในใจเขา อืม มันสิระเบิด ปกติก็จะบอก ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบอกเลยว่า สองสามวันมาเนี่ยนะคะ
อารวาสหนักมากนะคะ
พอแจ้งตำรวจตำรวจมาระงับเหตุ
ก็หนีแล้วหนีไปซ่อนตัว

แต่กลายเป็นว่าพอตำรวจมาระงับเหตุ
แล้วหาตัวเขาไม่เจอเนี่ยนะเขายิ่งแค้นไง

ยิงหนังสติ๊กใส่บ้านคนนั้นคนนี้โดยเฉพาะ

ก็มาก่อเหตุที่บ้านหลังนั้น
สายวันนี้ตำรวจผู้นำชุมชน
ไปคุยกับพ่อแม่ของผู้ชายคนนี้นะคะ
พ่อแม่บอกว่าเอาไปเลยช่วยจับไปหน่อยเถอะ

ตำรวจก็เลยเอาอย่างนี้มาวางแผนจับผู้ชายคนนี้

เพราะว่าเขาหลอนจากยาเสพติดนะคะ
ควบคุมตัวไปแล้วนะคะจับตัวไปแล้วเรียบร้อย
ทุกคนในหมู่บ้านบอกโอ้โหโล่งมาก
ตอนนี้สบายใจแล้วก็คงจะใช้ชีวิตกันแบบ
อย่างปกติสุขได้แล้วอะ